พาไปส่องแผงผักกันบ้างในเทศกาลเจช่วงนี้ปีนี้
เราก็เลยมีรายละเอียดมาบอกนะคะถ้าพร้อมแล้วติดตามกันเลยกับช่วงของส่องทั่วไทย

มาค่ะคุณผู้ชมเทศกาลกินเจแล้วนะคะปีนี้ก็ตรงกับวันที่หกถึงสิบตุลาคมนะคะก็จากการลงพื้นที่สำรวจแผงผักในตลาดพ่อค้าแม่ค้าเขาก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า กินเจปีนี้ไม่คึกคักนะคะจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ด้วยก็เลยทำให้คนค่อนข้างจะออกมาจับจ่ายใช้สอยซื้อของตามตลาด
ส่วนอะเนาะจากปกติเนี่ยเขาบอกว่าเคยขายผักได้เยอะมากเลยวันหนึ่งเจ็ดสิบตันได้ถ้าเป็นในช่วงเจนะ

แล้วเขาก็คิดว่าเทศกาลกินเจปีนี้
ก็คาดว่าอาจจะไม่ค่อยคึกคักเท่าปีก่อน
หลายที่ก็ไม่ได้มีการจัดงานนะคะ
แล้วก็คนเราก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการใช้ชีวิตไปค่อนข้างมาก

หรือซื้ออาหารใส่ถุงกลับไปกินที่บ้าน

ก็เลยทำให้แบบแผงผักหรือว่าของสดต่างเนี่ยขายยากขึ้น

ผักอ่าผักผักผักผักผักผักผักบุ้ง

แต่ที่แน่นอนเลยก็คือกะหล่ำปลี

สังเกตไหมว่ากะหล่ำปีจะใช้ค่อนข้างเยอะ
อันนี้ไม่แน่ใจจริงกะหล่ำปีเหรอ?
หล่ำปีจะใช้ค่อนข้างเยอะในการทำอาหารประกอบอาหาร
อย่างเช่นผัดหมี่ซั่วต่างก็อาจจะใส่กะหล่ำปี
หรือผัดผักต่างก็จะใส่กะหล่ำปีใช่ไหม

ก็จะใช้แบบขายดีมากที่สุดสำหรับกะหล่ำปี
แต่ว่าจริงเขาบอกไม่ได้ขายดีช่วงกินเจนะ

เพราะคนไทยนิยมทานกันมากที่สุดด้วย
ส่วนรองลงมาก็คือพวกอย่างที่คุณชนะบอกเลย

กวางตุ้งหัวใช้เท้าผักกาด
หรือว่าพวกผักเจอื่นก็ขายดีเหมือนกัน
แม่ค้าพ่อค้าหลายคนก็เลยอยากจะฝากคนไทย
ช่วยกันมาอุดหนุนผักจาก
พ่อค้าแม่ค้าจากเกษตรกรนะคะ
ให้เศรษฐกิจมันเดินหน้าต่อไปได้นะคะ

คือเทศกาลเจปีนี้มันอาจจะไม่ค่อยคึกคัก

หลายที่ก็อาจจะไม่ได้มีการจัดงงจัดงานขึ้นมาอะไรแบบนี้
แต่ก็จับจ่ายใช้สอยถ้าเกิดใครสะดวกที่จะทำอาหารเองคุณ ก็ออกไปซื้อผักแล้วก็มาปรุงอาหารเองก็ สะดวกดีเหมือนกันนะ อืม ใช่ ครับเนาะ ผมว่าการทำอาหารเองมันก็ดีอย่างหนึ่งนะ
ดีต่อใจดีต่อรสชาติที่เราต้องการจริง แต่ถ้าทำเป็นทำอร่อยก็ดีนะแต่ถ้าทำแบบน้องใบตองที่ทำเนี่ย ใช่ค่ะ